คุณผู้ชมเคยเจอไหมเคยเจอเหตุการณ์แบบพี่โชนกับน้องน้ำ
หนังเรื่องสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักหรือเปล่า
ถ้าสายแอบชอบแอบรักมาทางนี้เลยสาดไฟฟอลโล่มาได้เลย
หลายคนเป็นแบบเชอรี่เป็นแบบพี่โชนเป็นแบบน้องน้ำ
คุณผู้ชมค่ะหนังเรื่องนี้เนี่ยนะผ่านมาสิบสามปีแล้ว
แต่เชื่อว่าน่าจะอยู่ในใจคอหนังไม่รู้ลืม
คือมันเป็นหนังที่แบบว่าน่ารักมันดีต่อใจอะเนาะ
เขาให้ข้อมูลว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย
แห่ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็มาเที่ยวเมืองไทย
ฉันเคยเจอเหมือนกันแล้วหน้าตาน่ารักกันทุกคนเลยอะ
บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอยากจะเป็นพี่โชนกับน้องน้ำสักครั้งเขาบอกแบบนี้
มาริโอได้ยินแบบนี้บอกว่าโอ้โหปลื้มใจมากเลย
ที่หลายคนยังชื่นชอบหนังเรื่องนี้
แต่ถ้าเกิดว่าอยากใส่ชุดนักเรียนมาเที่ยวเมืองไทย
เขาก็เน้นย้ำเรื่องข้อกฎหมายของบ้านเราด้วย

เห็นแฟนอินเตอร์โดยเฉพาะแฟนจีนเยอะขนาดนี้
โอ้ก็เลยขอโชว์สกิลภาษาจีนให้นักข่าวได้ฟังหนึ่งกลุ่มนะคะ

ถ้าโอ้เป็นพี่โชนใส่ชุดนักเรียนตอนนี้ได้ไหม
บอกว่าเอาจริงนะพี่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
จะเป็นเหตุผลอะไรไปฟังโอ้เฉลยกันหน่อยค่ะ แต่เราจะใส่ออกมาตอนนี้ก็ไม่ได้ไงเรา ได้อยู่ ได้อยู่ ขนหน้าแข้งเราเยอะนะขนหน้าแข้ง ได้อยู่
เราเยอะนะ เราจะ ดูโตนะ ดูผิดวัยนะ อ๋อ ใส่ ได้ใส่ได้ รู้สึกดีใจครับ ตะกี้ก็มีแฟนคลับคนจีน เปล่า เขาก็เดินมาแล้วเขาก็บอกว่าจูเลียนจูเลียน那个小事 แปลว่าสิ่งเล็ก ไม่เป็นไรมันเป็นช่วง วัยรุ่นไงเป็นวัยรุ่น ไม่ผิดไม่ผิดใส่ได้นะยัง เด็ก เออ อ่าใส่ชุดนักเรียนมาหา อ่า อ่าแปลว่า
ผมก็เลยบอกเขาเอาจูเลียนนี่ก็เฉียวชื่อ
บอกแค่เหินชีฮวนก็คือเขาชอบมาก

ผมก็เลยแบบดีใจอะไรอย่างนี้ว่ามีคนจีนที่เขาแบบยังชอบหนังเรื่องนี้

ที่ชอบเรื่องสิ่งเล็กมากอะไรอย่างนี้ ภาษาจีนว่าอะไรนะคุณพลอยชื่อ

เอาอีกไหม เอ้ยยองไปไหน ยองยอง เป็นไง เรียนมาจาก
นะเชิญยิ้มใครก็พูด นี่ไม่เหมือนมาริโอสักคน

คือจะบอกว่า หนุ่มโอ้เนี่ยนะเขามีฐานแฟนคลับอยู่ที่ต่างประเทศ เป็นคนจีน

บอกแล้วว่าพูดไม่เหมือนโอ้ต้องให้โอ้พูดแล้วถึงจะน่ารัก ค่ะเออนะคะ
พูดจีนไม่ได้ไม่เป็นไร ติดตามผลงานมาริโอต่อไปก็แล้วกัน ค่ะ